ก่อนหน้านี้คุณผู้ชมครับร่างของพันธาเอกสมเกียจหมายชอบนะครับ
หนึ่งในกำลังพลของเรือหลวงสุโขทัยซึ่งอับปางลงแล้วก็เสียชีวิต
ล่าสุดครับวันนี้มีพิธีพระราชทานเพลิงศพ
ที่วัดราวนครครับอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์
ทางด้านของรองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินกองทัพเรือ พลเรือตรีสมรภูมิจันโทครับ
เป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพพันจ่าเอกสมเกียจหมายชอบ
ตำแหน่งพันจ่าส่งกำลังกองบังคับการกองร้อยสนับสนุน
กองพันซ่อมบำรุงกรมสนับสนุนพลนาวิกโยธินนะครับ
นักเรียนจ่าทหารเรือรุ่นที่ สี่สิบ เป็นนาวิกโยธินรุ่นที่ สี่สิบสอง
เสียชีวิตจากเหตุการณ์เรือหลวงสุโขทัยอับปาง เมื่อช่วงกลางดึกเข้าสู่วันที่ สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมา
และได้รับการเลื่อนชั้นยศจากพันจ่าเอกเป็นนาวาตรี บ่ายที่ผ่านมาครับ
ได้มีการเคลื่อนร่างที่มีการคลุมด้วยธงไตรรงค์อย่างสมเกียรติครับไปยังเมนวัดบ้านราวนคร
โดยมีคุณแม่ครับแม่หอนหมายชอบและพี่สาวของผู้เสียชีวิตนะครับ
คุณวันนาอินหา รวมถึงภรรยาแล้วก็ลูกสาวครับ ได้เชิญธูปและรูปถ่าย
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับ
มีบรรดาเพื่อนทหารเรือแล้วก็ญาติพี่น้องมาร่วมงานกันจำนวนมาก
จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้มีการอ่านหมายรับสั่ง
รองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินกองทัพเรือครับ
ได้ทำพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุลพระราชทานห้าไตร
และประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพอย่างสมเกียรติ

นี่คือเมื่อช่วงบ่ายและช่วงเย็นที่ผ่านมา

คุณแม่ของ พันจ่าเอกสมเกียรติหมายชอบครับ
วันนี้เราสังเกตเห็นคุณแม่นั่งมองไปที่ปล่องเมน
นี่คุณแม่ครับแววตาคุณแม่โศกเศร้าแล้วมีน้ำตาเอ่อไหลออกมา
คุณแม่บอกเพียงแค่ว่ายังทำใจไม่ได้ต้องสูญเสียลูกชาย

ที่ผ่านมาลูกชายเคยพูดว่าถ้าเขาจากไปแม่จะสบาย
แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่แม่ต้องการครับ
ในฐานะคนเป็นแม่ สิ่งที่แม่อยากจะฝากบอกถ้าลูกรับรู้ได้
ไม่ว่าจะอยู่ในพบภูมิใดก็ตาม

หมดเวรหมดกรรมขอให้ลูกไปสู่พบภูมิที่ดี
เรื่องที่ยังติดค้างคาใจของแม่ในตอนนี้

แล้วทำไมถึงไม่รีบนำเรือเข้าเทียบท่า
ทั้งที่รู้อยู่แล้วว่ามันมีคลื่นลมแรงแล้วมันจะเกิดปัญหา
ในส่วนของลูกแม่ฝากบอกเรียบร้อย
ส่วนนี้แม่ก็อยากให้คนต้องรับผิดชอบ
ต้องมีคนรับผิดชอบกับเรื่องนี้
นี่คือสิ่งที่คุณแม่หอนบอกครับ
คุณแม่ได้พูดถึงลูกสาวของพันธาเอกสมหมาย
ด้วยนะครับ วันนี้ครับภรรยาแล้วก็ลูกสาวก็ขึ้นไปบนเมน
โดยภรรยาของพันธาเอกสมหมายหรือว่านาวาตรีสมหมาย
สมเกียจหมายชอบเนี่ยนะครับก็ใช้มือลูบไปที่โลงศพแล้วพูด
กับร่างไร้ลมหายใจของนาวาตรีสมเกียรติหมายชอบ บอกว่าไม่
ต้องเป็นห่วงลูกสาวนะจากนี้จะดูแลต่อเองแล้วก็วาง
ดอกไม้จันทร์จากนั้นไม่นานครับก็มีการประกอบพิธีพับทง
ชาติเป็นรูปสามเหลี่ยม แล้วส่งมอบให้กับภรรยาของผู้วาย
ชนนำไปเก็บไว้ โดยเธอปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวล
ชนนะครับบอกเพียงสั้นๆว่ายังทำใจไม่ได้ ขณะที่ลูกสาวของ
นาวาตรีสมเกียรติหมายชอบ เด็กหญิงสิรินรดาครับ อายุ เก้า ขวบ ค่ะ
ด้วยความเป็นเด็กน้องพูดด้วยความภาคภูมิใจว่าหนูภูมิใจ
ในตัวของพ่อมากแล้วถ้าหนูโตขึ้นก็อยากจะรับราชการเหมือน

เขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าพ่อตายไปอะยังไงหนูก็สบาย อืม ซึ่งตอนนั้นหนู
ก็ไม่ได้คิดอะไรใช่ไหมลูก พ่อก็โทรมาบอกหนูว่าอยู่บนเรือนะ หนูก็ อืม
บอกว่าอ๋อแล้วพ่อก็บอกว่า แล้วพ่อก็แบบเขาเรียกว่าไงอะ พ่อก็
บอกว่าวันศุกร์อะถ้าได้ลงเรือเดี๋ยวพ่อไปหา แล้วพ่อก็บอก
ว่าสัญญาณไม่ดีแล้วพ่อก็วางไปเลย เห็นว่าหนูอยากจะเป็น
ทหารใช่ไหมลูก เป็นทหารอะไรคะ ก็เป็นทหารเรือเหมือนพ่อค่ะ ลูก
สาวอยากเป็นทหารเรือเหมือนกับคุณพ่อนะครับ ส่วนขั้นตอนการ
เยียวยาครอบครัวผู้เสียชีวิตกองทัพเรืออยู่ระหว่างดำเนินการ
ช่วยเหลือตามขั้นตอนต่อไปขอแสดงความเสียใจอีกครั้งและ
เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของนาวาตรีสมเกียรติหมายชอบ